ยังคงต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับพายุวิภาถึงแม้ว่าวันนี้คาดการณ์ว่าจะขึ้นฝั่งที่บริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนามแล้วก็จะสลายตัวกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
แต่ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำนี่แหละครับถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจเพราะว่า จากหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยนะครับเป็นหย่อมที่มีการสะสมกลุ่มฝนไว้ก่อนหน้านี้หลังจากสลายตัวแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีการกระจายตัวของฝนออกมาปกคลุมในหลายพื้นที่เลยทีเดียวซึ่ง จากภาพภาพนี้เนี่ยนะครับก็แสดงให้เห็นการเคลื่อนที่ของพายุลูกนี้เข้ามาจากอ่าวตังเกียนะครับขึ้นฝั่งที่เวียดนามแล้วก็จะสลายตัวในบริเวณนี้นะครับดังนั้นช่วงก่อนหน้านี้จะเป็นอิทธิพลของหางพายุนะครับแต่ว่าหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับพายุที่สลายตัวแล้วก็จะเอาฝน
สะสมไว้ตรงนี้เนี่ยนะครับกระจายตัวไปทั่วเลยนะครับ
ซึ่งถ้าหากเราดูการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ฝน
ก็จะพบว่าถ้าหากคุณผู้ชมดูกราฟิกกราฟิกนี้
ช่วงที่พายุก่อตัวอยู่ฝนกระจายตัวไม่เยอะเท่าไหร่
มีแค่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางตอนล่างภาคใต้ภาคตะวันออกเท่านั้น
แต่ว่าถ้าหากเราไปดูต่อไปนะครับในวันพรุ่งนี้ขึ้นที่ขึ้นฝั่งนะครับ
จุดที่อยู่รอบพายุจะถูกดูดออกไป
ฝนที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวถูกดูดเข้าสู่พายุ
แล้วก็มีหางพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนเท่านั้น
ทีนี้เดี๋ยวมาดูในช่วงใกล้วันที่พายุสลายตัว
วันเสาร์กับวันอาทิตย์เนี่ยนะครับก็จะสังเกตว่าพอพายุเริ่มสลายตัว
กลุ่มฝนมีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็ช่วงวันอาทิตย์นั้นก็จะกระจายตัวเยอะขึ้นไปอีกนะครับ
ซึ่งแบบนี้แหละครับก็จะทำให้สถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคเหนือนั้น
คงต้องเตรียมรับมือหน่อยสำหรับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ตอนล่างก็จะมีปริมาณน้ำฝนเพิ่มมากขึ้น
จุดไหนที่ยังแรงอยู่ช่วงวันอาทิตย์วันจันทร์
ก็อาจจะต้องเตรียมสำรองน้ำไว้นะครับ

ช่วงกลางสัปดาห์หน้าจะมีพายุอีกหนึ่งลูกนะครับการเคลื่อนที่
แล้วก็บทบาทมีการคาดการณ์ว่าจะคล้ายกับพายุวิพาลูกนี้
ดังนั้นใครที่อยู่ในพื้นที่ที่มีน้ำฝนสะสมจากพายุวิพาค่อนข้างเยอะ
ก็ต้องติดตามสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาว
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ